เกิดขึ้นที่กลางสี่แยกกลางเมืองเชียงใหม่
คือผู้ชายคนหนึ่งค่ะแค้นเพื่อนมากเลย

เวลาฉันไม่ทำงานทำไมชอบเอาไปฟ้องเจ้านาย
อันนี้ไม่ได้เป็นเหตุส่วนตัวนะที่ใส่อารมณ์

หลังจากนั้นนะคะเขาเห็นเพื่อนค่ะจอดรถอยู่แถวสี่แยกไฟแดง
เดินเข้าไปเลยค่ะควักปืนออกมายิงเข้าไปในรถเพื่อน
แต่เคราะห์ดีมากเพื่อนเนี่ยถูกยิงนะแต่ประคองรถขับไปโรงพยาบาล
คุณหมอช่วยชีวิตได้ทันนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ

เนี่ยเนี่ยแล้วเพื่อนประคองตัวเองอะ หักออกซ้ายไปเลย
จริงตอนนั้นมันติดไฟแดงอยู่นะคะ
แต่พอได้ยินเสียงปั้งอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
ก็ต้องไปแล้วขนาดมอเตอร์ไซค์ไม่รู้แล้วแหละ
ไฟแดงไฟเขียวไปก่อนอะเนี่ยค่ะ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในช่วงที่

เพื่อนแค้นเพื่อนอย่างหนัก
ถึงขั้นจะเอาให้ตายหมายจะเอาชีวิตเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีห้าของวันนี้นะคะ

ที่แยกเมืองสมุทรอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่ได้รับแจ้งเหตุ
จากนายวิพสุทธิ์สังครัฐ
เป็นชาวสงขลาบอกว่าถูกคนร้ายใช้ปืนจ่อยิงได้รับบาดเจ็บ
แล้วตัวเองก็ขับรถมาที่รักษามารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์
นายวิพสุทธิ์ค่ะให้การว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมา
มาจากลำพูนจะไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ระหว่างที่จอดรถติดไฟแดงมีคนร้ายค่ะ
เป็นผู้ชายขับรถกระบะไม่ทราบยี่ห้อแต่จำได้สีขาวเนี่ย
จอดด้านหลังแล้วก็เดินลงมาจ่อยิงตัวเองสองนัด
ตอนแรกตกใจมากกระสุนเจาะทางกระจกด้านซ้ายเข้าที่หัวไหล่ซ้ายเลย
เห็นหน้าคนร้ายชัดเลยทีนี้ค่ะ
ชื่อว่าในสมหมายบุญแอร์เมื่อตั้งสติได้
ขับรถฝ่าคมกระสุนไปโรงพยาบาลรักษาอาการบาดเจ็บทันที
พอตำรวจเข้ามาตรวจสอบมาสอบปากคำ
ตำรวจส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปติดตามคนร้ายทันที
และได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ
ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุคือนายสมหมาย
ตามที่ผู้บาดเจ็บกล่าวอ้างจริง

ทราบว่านายสมหมายผู้ต้องหาทำงานอยู่ที่เดียวกันค่ะ
ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอสรรกำแพง
เคยมีปากเสียงกันมาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน
เนื่องจากผู้ต้องหาเข้าใจผิดว่าคนยิงขออภัยนะคะผู้ต้องหาเข้าใจผิดว่าคนที่ถูกยิงเนี่ย
ไปฟ้องนายจ้างว่าไม่ทำงานขี้เกียจ
ก็เลยเก็บความแค้นไว้ในใจแล้วมาลงมือก่อเหตุ

ที่บ้านพักที่อำเภอสรรกำแพงพร้อมปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
เบื้องต้นรับสารภาพโกรธแค้น
เป็นไปตามนั้นจริงแหละเขาโกรธแค้นที่ผู้บาดเจ็บ
เป็นต้นเหตุให้เขาต้องถูกไล่ออกจากงาน
ตำรวจควบคุมตัวไปที่สภ.เมืองเชียงใหม่สอบสวนขยายผลต่อไปค่ะ